อันนี้เป็นแบบว่าพระเอกหน้าตีบ้างนะคุณผู้ชม
สนยุคค่ะพักหลังๆมานี้นะร่วมงานบ่อยเหลือเกินกับวิกพระรามสี่
แต่อย่าลืมซะนะว่าเขาเนี่ยสังกัดอโศกนะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างฟิล์มธนพัฒน์ค่ะแบบสุดแรงเลยนะ
งานนี้เลยมีกระแสเปรียบเทียบว่าหนุ่มฟิล์มน่ะ
อาจจะขึ้นมายืนหนึ่งแทนที่สนยุคหรือเปล่า

อ๋อน้องเขายังเด็กครับผม

มีคนไปถามพี่ป้องอย่างนั้น
ไม่ได้คือแบบเราคนละคนละยุคคนละสมัยบทเราก็รับคนละแบบกันอยู่แล้วนะฮะ
ผมดีใจด้วยนะครับกับผลงานของน้องเขา
แล้วที่น้องเขาสามารถ มีชื่อเสียงได้ถึงทุกวันนี้นะฮะ

คนเรามันก็แบบต่างคนก็ต่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะฮะ
เพราะฉะนั้นคนนี้อาจจะชอบแบบนี้อีกคนนึงอาจจะไม่ชอบแบบนี้
ก็คือมันแล้วแต่เทสของแต่ละคน
อันนี้เห็นด้วย ก็เป็นค นละยุคคนละ สมัยกันนะคะแล้วแต่taste นะคะ เออ
ช่วงนี้หนูฟิลขึ้นหม้อก็ต้องดานกันไปให้สุดก่อนนะคะ
แล้วก็เนี่ยคุณอยู่วงการบันเทิงมานานนะคะสนยุคค่ะ
เพื่อลบคำคอรหาว่าเป็นพระเอกโรบอตนะคะ
ล่าสุดค่ะหนุ่มสนนะยอมควักเงินเนี่ยเขาบอกว่าเฉียดล้านเลยนะ
เดียวกับที่เขาฝึกแอคติ้งให้กับซุปเปอร์สตาร์ค่ะ
ก็มีลีโอนาโดนะคะคุณดีคาปิโอด้วย

กลับมาถึงไทยสดร้อนเลยนะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังกันจ้ะ
ผมไปเรียนแฮคติ้งกับฮอลลีวูดเลยครับ

อันนี้ติดต่อไปเองนะครับไม่ได้มีใครส่งไป
อยากไปคือไปทั้งหมดสองสัปดาห์ครับแต่เรียนจริงเรียนแปดวันครับผม
คือแบบคนใหญ่จริงอะไรอย่างนี้ครับ
ก็จะกลับมาพัฒนาฝีมือตัวเองครับผม
แล้วก็เผื่อจะได้แชร์ประสบการณ์อะไรใหม่ให้กับคนดูด้วยนะฮะ
บอกเลยว่าได้วิชามาเยอะเลยนะคะรอดูผลงานเรื่องต่อไปเลยดีกว่า
เพราะแววมาว่านะคะสนต้องพลิกบทบาทเลยนะ
กลายเป็นบทเป็นธาตุทาตัวดำครั้งแรกเลย
จะเป็นจะปังสมราคาหรือเปล่าวิชารูหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวไปให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เออนะก็มีการไปหาความรู้เพิ่มเติมนะ
ถึงว่าตัวเองเป็นอาชีพนักแสดงแล้วนะคะก็ยังปลีกตัวไปหาความรู้เพิ่มเติม
ให้แฟนนะคะได้ชมอีกเดี๋ยวเราจะไม่ได้เรียกสนโรบอตแล้วนะ
เดี๋ยวรอดูครั้งต่อไปนะคะว่าเขาจะแสดงดีขนาดไหนนะ
ก็ต้องอย่ายึดติดด้วยนะในการเป็นนักแสดงบางทีจะบอกว่าเราเข้าวงการมาด้วยเป็นบทพระเอก
จะต้องอยู่ยงคงกระพันธ์เป็นพระเอกตลอดไปเนี่ยไม่ได้นะ
ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะคะต้องทำตัวแบบน้ำที่ยังไม่เต็มแก้ว
จะได้เติมเต็มได้ตลอดเลยนะคะ